มีเรื่องมาเตือนภัยคุณผู้หญิงทั้งหลายอีกแล้วนะฮะค่ะภัยใกล้ตัวภัยสังคมเนี่ยโอ้โหมันเยอะแยะจริงนะ
มีหญิงสาวอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับเธอก็เกือบจะเจอกับตัวเอง แม้ตัวเองรอด ค่ะ
แต่เพื่อนที่อยู่หอพักเดียวกันไม่รอดถูกคนร้ายบุกเข้าไปข่มขืนนะครับ
โดยเธอได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ แสดงให้เห็นคลิปวงจรปิด ในหอพักแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ครับ อยู่ที่อุบลรัชธานีนะหอพักแห่งเนี้ย
ตอนกลางดึกผู้ชายคนนี้เข้ามาในหอพักขึ้นมาบนชั้นสอง
เคาะประตูห้องของเธอแต่เธอกลัวเธอไม่เปิด
ไปสักพักหนึ่งเธอได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ด
แล้วก็ไปตรวจสอบกับเจ้าของหอนะฮะ พบว่าเสียงมันหายไป
จนที่สุดแล้วพบว่าไอ้เสียงกรี๊ดนั้นน่ะคือผู้ชายคนนี้ที่มันไปเคาะห้องเธอแล้วเธอไม่เปิดอะ
มันเข้าไปข่มขืนผู้หญิงอีกห้องนึง แล้วก็หลบหนีไป โอ้โห
คือจังหวะว่าบังเอิญที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังเปิดประตูจะเข้าห้องพอดีไง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้โพสต์คลิปนี้แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนี้นะครับ
ซึ่งเธอเล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสาม ของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวนอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้วนะครับ
เราใช้กราฟิกจำลองเหตุการณ์ด้วยนะครับจะได้เห็นชัดขึ้นว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังดูซีรีส์ผ่านทางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่
แล้วก็วีดีโอคอลคุยกับแฟนไปด้วย ได้ยินเสียงเคาะประตูนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับก็คิดว่าเออหูแว่วมั้ง
เพราะว่าเคาะก็ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่ผ่านไปสักสิบนาที
เธอได้ยินเสียงเคาะประตูอีกครั้งหนึ่งทีนี้เธอเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว
แฟนบอกว่าให้ลองไปแง้มหน้าต่างข้างประตูดูซิว่าใคร
แต่เธอไม่กล้านะครับ จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเป็นครั้งที่สาม
คราวนี้ตัดสินใจก้มลงดูที่ช่องใต้ประตูเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้าประตู
ก่อนที่จะเดินออกไป เธอก็ไม่เปิดนะ แต่เธอกลัวละเธอก็ กระโดดขึ้นไปนั่งบนเตียง ค่ะ
อีกสักสิบห้านาที ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องขึ้นมา
ซึ่งมารู้ภายหลังว่าพอเธอไม่เปิดห้องของเธอเนี่ย
ผู้ชายที่ยืนเคาะประตูห้องของเธออยู่ตั้งนานเปลี่ยนใจเดินออกไป
แล้วเป็นจังหวะที่ผู้หญิงที่อยู่ชั้นเดียวกับเธอแต่อยู่ห้องอื่น
กำลังจะเปิดประตูเข้าห้อง ผู้ชายคนนี้ก็เลยใช้มีดจี้
ผลักเข้าไปในห้องแล้วก็ข่มขืนหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
เป็นครั้งแรกที่แบบหนูอยู่มาตั้งนานแล้วมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตรงใบหน้าค่ะเข้ามาเคาะที่ห้องหนูจริงๆแล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแบบนานมาก
คือเขาก็เหมือนรอให้หนูเปิดประตูแต่ว่าหนูแค่ไม่ยอมเปิด
ค่ะเขาก็ยืนวนเวียนไปมาทั้งแบบ เอ่อคอยส่องที่ใต้ประตู
คืออยากจะให้แบบ คนที่อยู่หอพักที่เป็นผู้หญิงอะค่ะต้องระวังตัวเองให้มาก
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า
มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยเหมือนเหมือนที่หนูเจอคือมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
แล้วอยู่วันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นนะคะ
คือน้องบอกว่าเราอย่าไปคิดว่าจะปลอดภัยตลอดเวลาไง ใช่

อยู่ดีไอ้นี่มันก็มาใช่ไหม
แต่ว่าน้องเขารอดน้องเขาไม่เปิดประตู
แต่น้องผู้หญิงอีกคนนึงกำลังจะเปิดประตูพอดีไม่รอด
ตาผู้ชายคนนี้โอ้โหเอามีดจี้ผลักเข้าไปในห้องแล้วข่มขืนเขาอะ
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองอุบลราชธานีนะคะ
น้องผู้เสียหายให้การกับตำรวจบอกว่าเวลาประมาณตีสามครึ่ง
กลับจากเที่ยวกลางคืนนะคะเดินเข้าหอพัก
พอถึงหน้าห้องกำลังจะเปิดประตูเข้าห้อง
มีผู้ชายอายุประมาณยี่สิบห้าปีผลักประตูเลย
น้องเขาก็ส่งเสียงร้องให้คนช่วยนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้มีมีดเอามีดมาขู่
บอกว่าจะแทงนะถ้าร้องเสียงดังน้องเขาก็กลัว
คนร้ายคนนี้บังคับข่มขืนแล้วก็หลบหนีไป
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ชัดเจนค่ะ เนี่ยค่ะอืม
ตำรวจรับแจ้งความก็ออกสืบสวนนะคะ
รูปภัณฑ์คนร้ายจากกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าคนร้ายชื่อว่า
นายอภิษฎหมื่นแก้วหรือใบเบิ้ลอายุยี่สิบห้าปีครับ
พลทหารมณฑนทหารบกที่ยี่สิบสอง
ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เป็นพลทหาร อ่า เนี่ยค่ะ
แต่มีประวัติเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วด้วย ครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แล้วเนี่ยปีหกสองมาก่อเหตุอีกอะตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
เพราะหน้ามันชัดกล้องวงจรปิดรู้เลยเป็นใคร
เคยไปก่อคดีแบบลักษณะข่มขืนเขาแบบเนี้ยปีห้าเจ็ดแล้วก็ปีห้าเก้าพ้นแล้ว
พ้นมาปีห้าเก้าเนี่ย โอ้แล้วมาก่อคดีอีกโอ้ วันนี้ตำรวจจับได้แล้วนะครับ
นายพิสิทธิ์ไปจับได้ที่บ้านพักแล้วก็ตรวจยึดมีดที่ใช้ก่อเหตุด้วย
มีเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุด้วย นายอภิษฎสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงฮะ
คือจำนวนด้วยหลักฐานทุกอย่างนะครับเจ้าหน้าที่ก็ นำตัวไปดำเนินคดีต่อไป
ค่ะ อ้าวก็ขอให้ติดคุกนานนานหน่อยนะเที่ยวนี้
คราวที่แล้วมันแป๊บออกมาก่อเหตุอีก